เพราะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์นะคะ
แล้วก็ดูท่าทีของแต่ละท่านที่มีชื่ออยู่ในโผล่
อย่างคุณสุธินคลังแสงที่มีกระแสข่าวออกมา
คุณสุธินก็บอกว่าโผล่เนี่ยเป็นการคาดเดานะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าใครได้กระทรวงไหน

บอกว่าที่มีโผล่ว่าคุณสุธินไปนั่งกระทรวงกลาโหม

ใช่ไหมคะก็พูดติดตลกก็บอกว่า
ถ้าหากว่าถูกวางตัวเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจริง
ก็อาจจะประหยัดงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธ
เพราะว่า มีคลังแสงอยู่แล้ว ครับอืม

ส่วนกรณี สิบหก สส พรรคประชาธิปัตย์
โหวตให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายก
จะทำให้โผล่พลิกหรือเปล่า

ทราบเพียงแต่ว่าประชาธิปัตย์มีเจตนาดี
อยากให้ตั้งรัฐบาลปรองดองให้ได้โดยเร็ว
และรัฐบาลวันนี้เป็นรัฐบาลพิเศษที่สลายคั่ว
เป็นรัฐบาลปรองดองต้องทำงานได้กับทุกพัก
ขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ย้ำว่าเป็นโคต้าของพักเพื่อไทย
ซึ่งไม่ต่างจากกระทรวงสาธารณสุข
ที่พักทำมาตั้งแต่ต้นก็อยากต่อยอด

ก็คาดว่าเดี๋ยวศุกร์นี้ทุกอย่างน่าจะจบค่ะ
โผที่คาดออกมาก็ก็คาดหมายคาดเดากัน

ส่วนผมเนี่ยบอกว่าไปอยู่กลาโหม

ก็ได้คิดคำๆอยู่เพียงแต่ว่า

รู้แต่ว่ามหาไทยต้องเป็นของพรรคแกนนำ

ไม่แต่ว่าสาธารณสุขนี่เป็นนโยบายที่พรรคเคยทำมาตั้งแต่ต้นพรรคเรา ใช่ใช่

แต่ว่าอันนี้คือหมายถึงความจำเป็นของพรรคนะแต่ว่า มันยังมีองค์ประกอบอีกหลายเรื่อง
มาดูคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกันบ้างนะคะ
สอบบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยก็บอกว่าเรื่องการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีพรรคไหนได้โควต้ากระทรวงไหน
ก็เป็นเรื่องผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ในพักจะคุยกันตนเองไม่ทราบรายละเอียด
วันนี้สังเกตสีหน้าแต่ละคนก็สดชื่นนะคะ ชื่นมื่นมีรอยยิ้มนะคะอ่าคือ
คนไหนยิ้มคนไหนติดตลกนี่ไม่ค่อยหลุดโผล่แล้วครับ
วันนี้เนี่ยปล่อยมุกกันหลายคนเลยอีกคนนึงที่ปล่อยมุกวันนี้คือคุณอนุทินนะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยก็พยายามจะถามคุณอนุทินแล้วก็ดูท่าทีนะคะ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยแต่ก็เลี่ยงที่จะตอบนะ
เพราะว่าคุณอนุทินเองเนี่ยก็มีกระแสข่าวใช่ไหมคะ
ตามโผว่าจะไปกระทรวงมหาดไทยในรัฐบาลใหม่
ก็ถามย้ำว่าชัดเจนแล้วหรือเปล่าคะเรื่องม.
หนึ่งเนี่ยก็เล่นมุกใส่นักข่าวด้วยค่ะไปไปฟังกันหน่อยค่ะ
ทำเหมือนฟังไม่ชัดมธหนึ่งก็ถามนักข่าวกับวทอะไรวทอะไร

ก็คุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะ
ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะคะวัน
ก็พูดถึงการจัดตำแหน่งรัฐมนตรีบอกยังไม่ได้รับแจ้งจากพรรคเพื่อไทย
ซึ่งก็ให้สิทธิ์พักเพื่อไทยที่จะพิจารณาตำแหน่งต่าง

จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็พร้อมทำงาน

แต่ถ้าได้กระทรวงพาณิชย์จริงก็พร้อมทำงานค่ะ

แต่ก็คงให้เป็นสิทธิ์ของทางเพื่อไทยในการบริหารจัดการนะครับ

กระทรวงพาณิชย์ที่ท็อปคิดว่าจะไปพัฒนายังไงบ้างครับ
ยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่รู้ว่า
ไทยที่สุดเพราะตอนนี้มันก็ข่าวนั้นข่าวนี้นะครับ
ก็ทราบว่าให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการนะครับ

ก็ยังให้เกียรติทางพักเพื่อไทยนะครับ
ให้เป็นเพราะพรรคแกนนำให้ทางพรรคเพื่อไทย